เจ้าแม่อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าแม่ใจบุญพี่บุ๋มปนัดดาคุณผู้ชม
แต่ว่าช่วงนี้นะก็มีคนเนี่ยเขาช่วยเหลือกันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม
แล้วก็นี่มีมิจฉาชีพแฝงตัวมา
ซึ่งไม่น่ารักเลยนะคะพี่บุ๋มเลยบอกว่าฉันไม่ขอทนกับพฤติกรรมเหล่านี้
เลยขอโพสต์เตือนภัยคนดังแล้วก็มูลนิธิต่างให้ระวังตัวกันด้วยนะคะ
ในฐานะผู้ก่อตั้งองค์กรทำดีค่ะก็มักจะได้รับข้อความส่งมาขอความช่วยเหลืออยู่เป็นประจำ
ซึ่งแต่ละเคสนะก็คือต้องตรวจสอบอย่างละเอียดแหละ
ก็เพื่อจะได้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริงพี่แจ๊ค
ล่าสุดค่ะพี่บุ๋มเนี่ยขอไม่ทนละกัน
ทนกับพฤติกรรมมิจฉาชีพกุเรื่องขึ้นมา
สร้างสตอรี่ชีวิตสุดลันทศขึ้นมา
หลอกเงินแล้วก็มาขอรับบริจาค
พี่บุ๋มนะโพสต์ข้อความตัวอย่างแชทเขาบอกไว้แบบนี้
มีน้องคนนึงชาวสงขลาอายุสิบแปดปี
ส่งข้อความมาหาพี่บุ๋มไว้ด้วยนะคะ
เนื้อหาเนี่ยเราสรุปมาแล้วใจความสำคัญประมาณนี้
ตัวน้องเนี่ยทักมาขอความช่วยเหลือค้างค่าเช่าบ้านสองเดือน
หากไม่จ่ายจะถูกไล่ออกจากบ้าน
ซึ่งมีแม่ที่ตกงานแล้วก็น้องอีกหกคน

มีหนำซ้ำน้องยังบอกว่าโอ้โหตัวน้องเองติดโควิด
รอมาหกวันแล้วยังไม่ได้เตียงรักษาเลย
มันดูแบบโอ้โหลำบากรันทดมากนะ
พี่บุ๋มค่ะไม่รอช้าเลยให้ทีมงานในพื้นที่
ตามหาน้องคนนี้ค่ะและครอบครัวเพื่อช่วยเหลือ
น้องเนี่ยก็ดันลบภาพบ้านไปลบโลเคชั่นต่างออกไปหมดเลย
สืบไปสืบมาค่ะเรื่องที่พิมพ์มาทั้งหมด
โอ้ละพ่อไม่ใช่ความจริงนะจ๊ะ
สุดท้ายค่ะตามตัวเจอน้องคนนี้อ้างว่ามือถือโดนแฮ็ก

ชื่อบัญชีแม่ที่ส่งมาหลอกกันไม่ได้นะจ๊ะ

ไม่ก็คือน้องโกหกอะเออนะคะแล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เพราะน้องเองค่ะเคยได้เงินจากวิธีนี้ไปแล้วนะ
ไม่รู้กี่ครั้งหนูอายุแค่นี้เนี่ยหนูยังทำได้ขนาดนี้
หนูน่ากลัวมากเลยนะพร้อมทิ้งท้ายว่า
สุดท้ายนี้พี่อยากจะบอกหนูว่าพี่เป็นคนใจดีมาก

อย่าทำร้ายจิตใจคนดีด้วยความโลภและเห็นแก่ตัว
คนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม

ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าสอนกันนั่นแหละ
ใช่นะคะช่วงนี้ก็อย่ามาอาศัยช่วงจังหวะนี้